แลส่วนเรื่องนี้ค่ะช่วยหน่อยค่ะชายเร่ร่อนคนหนึ่งขี่
จักรยานมา ปรากฏเจอมอเตอร์ไซค์ย้อนสอน เฉียวชนจนเขาล้มกลิ้งไปตาม ครับอ้าว
ถนนเลยนะถลอกเต็มตัวไปหมดข้อทรงข้อศอก
แล้วหัวเข่ามีแผลใหญ่ขยับตัวไม่ได้
เจ้าหน้าที่เนี่ยพาไปประถมพยาบาลรักษาพยาบาลเบื้องต้น
ที่โรงพยาบาลแล้ว แล้วกลับมาส่งที่เดิมคือศาลเจ้าพ่อไก่ ครับ
แล้วก็ถูกทิ้งอยู่ตรงนั้นนะคะขยับไปไหนก็ไม่ได้
ข้าวก็ไม่ได้กินมาสองวันแล้วจนพลเมืองดีเขาไปเจอค่ะ
แชร์ออกไปหน่อยนะครับผม อันนี้พี่สัม

ใช่ไหมพี่ เจ็ดเจ็ดเจ็ดหก
เดินไม่ได้ขา พี่เจ็บเจ็บที่หัวเข่าใช่ไหม พี่ พี่ เจ็บเจ็บที่หัวเข่าใช่ไหม เตี้ย เจ็บเจ็บที่หัวเข่าใช่ไหมครับ ก็ไม่พูด ก็เนี่ย
เนี่ยค่ะมีพลเมืองดีเขาก็เดินเข้าไปหาคนนี้ชายเร่ร่อนคนนี้
แล้วก็ถ่ายคลิปไว้แล้วก็สอบถามอาการพี่เป็นยังไง

ไม่ตอบอะไรเลยนะคะแต่เขายังมีสติอยู่
ค่ะ คุณกั้งพัชรวรินทร์นักข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปหลังจากที่ได้เห็นคลิปนี้นะ
ไปพบกับผู้ชายคนนี้นอนที่เดิมเลยค่ะ
ยังคงมีแผลถลอกหลายจุดตามตัวนะคะ
แล้วก็มีแผลที่หัวเข่าขยับขาไม่ได้ด้วย

ก็รู้มาว่าอ๋อผู้ชายคนนี้ชื่อเตี้ย

เพราะว่าไม่ได้กินข้าวมาหลายวันแล้วนี่เห็นไหม
ข้อศอกมีแผลยังมีเหมือนเป็น
รอยถลอกเป็นคราบคราบเลือดหรือเปล่ายังไม่แน่ใจ

หัวเข่าก็มีแผลเหมือนกันนะคะ
นายจักรพงศ์กลิ่นเจริญชาวบ้านแถวนั้นเล่าบอกว่าเตี้ยเนี่ยเป็นคนไร้บ้าน
มาอยู่ที่สาราแห่งนี้นานปีกว่าแล้วมีอาชีพรับจ้างทั่วไป
ชาวบ้านสงสารก็แบ่งข้าวให้แบ่งน้ำให้บ้าง
ทีนี้เมื่อวันจันทร์เตี้ยเขาขี่จักรยานกลับมาที่สาลา
เจอมอเตอร์ไซค์ย้อนสอนเฉียวชนจนหกล้มหัวขมัมลงไปเลย
ก็บาดเจ็บที่เข่าซ้ายขาสองข้างมีแผล
แล้วก็ที่ศอกขวาก็มีแผลถลอกด้วย
พลเมืองดีเขาก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่นำส่งโรงพยาบาล
แต่เมื่อคืนนี้พอผ่านมาก็เห็นว่าในเตี้ยเนี่ย
กองอยู่กับพื้นข้างสารานอนตากฝนแล้ว
เพราะว่าขยับตัวไม่ได้ค่ะ คือแกก็รับจ้างถากหญ้าทำก่อท่องก่อตั้งแบกอิฐแบกปูนนี่แหละประมาณเนี้ยครับ ทั่วไปครับ รับจ้างทั่วไป ค่ะพอรถเฉี่ยวแกแล้วเป็นยังไงคะอาการแกเป็นไง ก็
ก็เบอร์ฮะคือพูดไม่รู้เรื่องบ้างอะไรบ้างแล้วแกมาอยู่ตรงเนี้ยแกไม่สามารถพยุงตัวเองได้ ไอ้ตัวที่ค้ำยันอะ
เขาไม่สามารถใช้ได้อะ แล้วเขาเดินแล้วเขาก็ล้ม

เตี้ยเล่าให้เราฟังบอกว่าเขาอายุสี่สิบสี่ปี
ไม่ได้มีญาติพี่น้องเพราะว่าเสียชีวิตหมดแล้ว
ส่วนถูกใครเฉียวชนเนี่ยเขาบอกจำได้อย่างเดียวเลย

เออเขาก็ขับไปเขามาเขาเมียเขา
แล้วไอ้ไอ้ไม้สีขาวนี่ใครเอามาให้

ทำทั่วไปแหละขอให้ทำเทปูนมั่งอะไรมั่งไป

มีเจ้าหน้าที่หลายฝ่ายมาให้ความช่วยเหลือในเตี้ยนนะคะ
ก็เกลี้ยกล่อมอยู่นานแหละกว่าจะยอมไปรักษาตัวอีกรอบนึง
นายสุรศักดิ์ประภาเพศนักพัฒนาชุมชนเทศบาลเมืองนครปฐมบอกว่า
จริงในเตี้ยก่อนหน้านี้อยู่กับพี่สาวอยู่กันสองคนในชุมชนนี่แหละ
แต่พอพี่สาวเสียชีวิตไปเมื่อปีก่อนในเตี้ยก็ย้ายมาอาศัยอยู่ตรงสาราตรงนี้คนเดียว
เพราะในเตี้ยแล้วก็พี่สาวเป็นคนต่างด้าวก็เลยไม่มีบัตรประชาชน

เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ส่งตัวในเตี้ยไปรักษาอาการบาดเจ็บที่โรงพยาบาลนครปฐมให้หายดีก่อน
และหลังจากนั้นก็เตรียมที่จะประสานการช่วยเหลือกับทางพมจังหวัด เพื่อช่วยเหลือในระดับต่อไปนะคะ
ค่ะ ครับ